ที่ทางสำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชน

ล่าสุดค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชน
ส่วนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับว่าเป็นห่วงประชาชน
โดยเฉพาะช่วง สาม วันแรกคาดว่าจะมีประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือกตรครั้งที่ สิบเอ็ด ทับ สองพันห
พร้อมกล่าวถึงความพร้อมของเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับประชาชน
ที่เดินทางมาแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รอบพื้นที่บริเวณท้องสนามหลวงว่าที่ผ่านมาการเฝ้าระวังเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
พร้อมกันนี้นะคะแสดงความเป็นห่วงประชาชนที่จะเดินทางมาในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ซึ่งเป็นช่วงสามวันแรกของการเปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรม
ศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ภายในพระบรมมหาราชวัง
เนื่องจากพื้นที่ประกอบพิธีสามารถรองรับได้ประมาณ

แต่ทุกวันนี้มีประชาชนมาร่วมลงนามแสดงความอาลัย
วันละไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คน
เราก็ต้องดูให้ดีเกี่ยวกับในเรื่องของการคัดกรอง
นะในการที่จะคัดกรองคนเข้าไป
แล้วก็บางคนก็เป็นห่วงในวันที่ ยี่สิบเก้า
ว่าการเข้ามาของประชาชนเนี่ยจะเข้ามาหลั่งไหลกันมา

โอกาสที่จะให้ให้เข้าไป
พระศพนะครับ ด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าการดูแลความเรียบร้อยจะใช้กำลัง
ตำรวจนครบาล สามพัน นายต่อวัน เน้นอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัย
ซึ่งการข่าวในขณะนี้ยังไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด
มั่นใจเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าล่าสุดกล้องวงจรปิดโดยรอบพื้นที่ท้องสนาม
หลวงกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตัว สามารถใช้งานได้ทั้งหมด